เป็นพระเอกมาแล้วเออ นะคะแล้วก็ดังมากๆด้วยคุณผู้ชมค่ะ อะ
แต่ว่าล่าสุดพี่ป้องนวัดสงสัยอยากจะเป็นดาวติ๊กต๊อกกับเขาซะละมั้ง
เออเพราะว่าตามเทรนด์คนดังปีนี้ฮิตมากเลยติ๊กต๊อกนะคะ
ล่าสุดโชว์ลีลาแดนซ์จนโดนแซวพี่ป้องแอลดีเหมือนกันนะคะเนี่ย
เออไปดูแล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าสร้างความหาจริง
จ่ายแววติ๊กต๊อกไปเลยนะคะกับเขาอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
พระเอกกล้ามโตคุณป้องนวัดช่วงนี้อาจจะได้เห็นเจ้าตัวโผล่หน้าไปอยู่ตามติ๊กต๊อก
ของเหล่าสาวที่ร่วมงานอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นนี่แซมมี่เคาเวลค่ะ
คุณเฟิร์นนบจีราแบบนี้รวมถึงนักร้องสาวขาแดนซ์ด้วยพิธีกรคู่กันไง
จ๊ะนงพนีค่ะเศรษฐีป้ายแดงจวดไปเลย
ซึ่งคลิปล่าสุดที่พี่ป้องไปร่วมแจมกับสาวจ๊ะนะกระแสดีเกินคาด
มีสาวมาชมว่าคุณพี่ป้องค่ะลีลาพี่ป้องเนี่ยไม่ธรรมดานะคะ
อวดลีลาเอวพริ้วจนหลายคนเชียร์พี่
มันเอวดีขนาดเนี้ยยังไงคะขอดูหน่อยค่ะ จากพิธีกรก็คือเป็นดาว TikTok ไปแล้วใช่ไหมพี่ป้อง จริงๆเป็นเพราะ นักแสดง
ชอบอะไรอย่างนี้เนอะซึ่งผมก็ไม่ใช่สายเต้นเท่าไหร่ จะชอบให้มันตลกตลกชอบ cover พวกแบบ ของตั๊กบริบูรณ์อะไรเงี้ยผมชอบงานมากกว่าแต่ถ้า

ไม่ใช่ทาง เออไม่แน่ใจว่าตอนนี้พี่ป้องเขามี account หรือเปล่า
แต่ว่าถ้าพี่ป้องมีเมื่อไหร่เนี่ยขอตามไปด้วยเลยแล้วกันนะคะ
นี่ขนาดเขาบอกว่าไม่ได้ใช่ทางเขานะ
นี่ขนาดไม่ใช่ทางนะถ้าใช่ทางจะขนาดไหนเนี่ย

แอลพี่ป้องก็ลั่นปัดอยู่เหมือนกันนะคะ